ไปกันที่จังหวัดฉะเชิงเซาแต่ขอเรียกร้องก่อนเลยสำหรับผู้เกี่ยวข้องนะครับ ค่ะ
ตอนนี้ปัญหานักเรียนตีกันในที่สาธารณะที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
เยอะมากและเป็นอันตรายมากจริงนะครับ
ในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานี้ข่าวนี้ก็เช่นกัน
กลุ่มนักเรียนช่างขี่รถจักรยานยนต์ไล่ประกบรถอะไร
รถบัสรับส่งนักเรียนคว่างปลา

บนถนนสายสามศูนย์สี่ช่วงวัดอ่าวช้างไล่
คลิปวิดีโอจับภาพช่วงที่วัยรุ่น
แต่งชุดคล้ายนักเรียนเทคโนชื่อดังในจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ขี่รถจักรยายนประกบรถบัตรรับส่งนักเรียนครับ
ที่กำลังแล่นจะไปส่งนักเรียนกลับบ้าน
ในตะบนหัวสำโรงอำเภอแปลงยาว
มีการคว่างปลาสิ่งของใส่กันครับทั้งจากกลุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์

นักเรียนเนี่ยไม่รู้เรื่องด้วยครับกรีดร้องกลัวสิครับ
ถูกปลาสิ่งของใส่รถจนกระจกรถบัสแตก
เศษกระจกนะฮะกระเด็นใส่นักเรียนด้วย
ขณะที่ผู้ปกครองพอเห็นคลิปนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน
โอ้โหเป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลาน
นี่ดูดูก้อนอิดดิใหญ่ขนาดเนี้ยนะฮะ
กลัวลูกหลานจะได้รับอันตรายวิงบอลหน่วยงาน
เร่งแก้ไขปัญหานี้ก่อนจะเกิดความสูญเสียครับ
ก็รู้สึกเป็นห่วงลูกหลานที่เวลานั่งรถ
มันก็อันตรายมันก็เป็นห่วงอยู่แล้ว
แล้วยิ่งมามีเหตุการณ์อย่างนี้เราก็ยิ่งกังวล
ทีมข่าวไปคุยกับนายบุญส่งเอี่ยมศรี

เขาบอกว่ามีกลุ่มนักเรียนช่างขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
แล้วก็คว่างวัตถุที่มีเสียงดังคล้ายระเบิด

เด็กบนรถร้องสิครับกลัวสิครับ

แล้วบนรถเนี่ยมีเด็กช่างอีกสถาบันหนึ่ง
ร้องตะโกนท้าทายแล้วให้ของลับ
พอเด็กช่างที่มันขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
ประกบทั้งสองฝั่งคราวนี้ปลาอิดปลาหินใส่รถบัส
เนี่ยค่ะ เนี่ยฮะจนกระจกแตกนะครับ
เศษกระจกโดนนักเรียนได้รับบาดเจ็บจากนั้นนะครับ
นักเรียนช่างที่อยู่บนรถบัสตะโกนบอก
ลุงคนขับลุงคนขับอย่าจอดนะถ้าจอดผมโดนยำเละแน่เลย
ก็เลยต้องบึงรถหนีฮะแล้วก็โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งด้วย

คุณลุงคนขับรถยังวิงวอนเลยบอก
โอ้โหช่วยมาหยุดไอ้เหตุการณ์แบบนี้เถอะนะ
คนบนรถเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลยครับ
ระวังนะแบบว่า เด็กน้องๆอีกหลายสิบคนที่อยู่บนรถ การจะมีเรื่องกันอะไรก็ขอให้ลงจากรถไปมีที่อื่นดีกว่า เพราะร้อยพ่อพันแม่แล้วก็ฝากชีวิตไว้กับคนขับ ก็อยากจะให้พวกน้องๆเห็นใจกับคนขับนิดนึงหรือเจ้าของครับ บริษัทรถ โอ้โหอันตรายจริงๆนะคะ
แต่โชคดีที่ลุงเขาตัดสินใจไม่จอดนะคะ

บนรถก็มีเด็กที่ไม่รู้เรื่องอีกหลายคนเลย
ไม่มีใครปลอดภัยเลยนะคะ